การจับกุมเรื่องของอาวุธเรื่องของเครือข่ายของโกตีเนี่ยนะคะล่าสุดทหารก็ได้คุมตัวผู้ต้องหาเก้าคนในเครือข่ายโกตีส่งให้กองบังคับการปราบปรามเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ตั้งใจที่จะไปสอบสวนดำเนินคดี แล้วก็แจ้งข้อหาหนักด้วย หลังจากนั้นวันนี้ก็จะส่งตัวให้ ดี เอส ไอ ต่อด้วยค่ะ
ทหารคุมตัวผู้ต้องหา เก้า คนในเครือข่ายนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือว่าโกตีมาส่งมอบให้ตำรวจกองบังคับการปราบปราม
โดยมีพลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมารับมอบตัวค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งเก้าคนถูกจับจากปฏิบัติการตรวจค้น
แหล่งสะสมอาวุธสงคราม เก้า จุดใน เจ็ด จังหวัดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เอง
ซึ่งก็ยึดทั้งปืนแล้วก็อาวุธสงครามได้เป็นจำนวนมาก
จากการสืบสวนสอบสวนผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะคะว่า
เคยนำอาวุธของกลางไปก่อเหตุในช่วงการชุมนุมปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าโกตินี่แหละที่นำอาวุธมาฝากไว้ในโกดัง
ซึ่งที่ผ่านมาก่อนที่จะก่อเหตุ
จะมีการประชุมวางแผนหลายต่อหลายครั้งเพื่อเตรียมก่อเหตุ
ในกรุงเทพมหานครแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
นอกจากนี้ยังเตรียมก่อเหตุในพื้นที่วัดพระธรรมกายด้วย
ถ้าหากเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าตรวจค้นจับกลุ่มค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาครอบครองยุทธภัณฑ์อาวุธสงคราม
ความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนแล้วก็ข้อหาอ้างยี่ซ่องโจร
ซึ่งขั้นตอนหลังจากนี้กองบังคับการปราบราม
ส่งมอบตัวผู้ต้องหาทั้งเก้าคน

เพราะว่าของกลางอาวุธสงครามบางรายการ
เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมืองปี สองพันห้าร้อย

จากผู้ต้องหาทั้งเก้าคนนี้แล้ว
ยังมีผู้ต้องหาอีกประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ
ที่ตำรวจได้ขอสารออกหมายจับในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรไปแล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับตัวมาดำเนินคดี
ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงโกติเองด้วยค่ะ
ส่วนกรณีที่โกติยังมีการจัดรายการออกอากาศผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ที่มีเนื้อหายุโยงปลุกปั่นให้เกิดความขัดแย้ง
การกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทแล้ว

แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถสั่งให้ยุติการจัดรายการได้นะคะ
เพราะว่าเป็นการกระทำในต่างประเทศซึ่งอยู่นอกเหนืออำนาจของเจ้าหน้าที่ค่ะ